ไปดูความคืบหน้ากรณีที่เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีถูกหนุ่มคนหนึ่งลากเข้าไปข่มขืนในเต็นท์ที่ติดตั้งไว้ที่ริมหาดพัทยาจอมเทียนนะครับ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับเป็นชายหนุ่มวัยสิบแปดปีมีลักษณะสำคัญก็คือสักอยู่ที่คิ้ว

นี่คือสภาพเต็นท์ที่เกิดเหตุบริเวณด้านหลังศูนย์บริการกีฬาทางน้ำริมชายหาดจอมเทียนพัทยา
หลังเด็กหญิงวัยเพียง สิบสี่ ปี ถูกข่มขืนจากหนุ่มหื่น ซึ่งเป็นเยาวชนเพียง สิบแปด ปี
ขณะกลุ่มเด็กหญิงชักชวนกันมาเดินเล่นริมหาดช่วงกลางดึก
กลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจเยาวชนโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงด้วยแล้วไม่ควรมาเดินเล่นช่วงกลางดึกเช่นนี้
ที่มาที่ไปของเหตุการณ์จากการสอบถามเพื่อนของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่ถูกข่มขืน
ทราบว่าเหตุเกิดช่วงประมาณตีสองของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวเองและเพื่อนรวมสี่คนมานั่งเล่นริมหาด
จู่ก็มีผู้ก่อเหตุได้เข้ามาชวนพูดคุยให้ไปนั่งเล่นด้วยกันพร้อมเสนอเงินให้ห้าร้อยบาท
ซึ่งพวกตนก็ปฏิเสธไปแต่ชายคนดังกล่าวพยายามพูดจาหวานล้อม
จากนั้นผู้ก่อเหตุกระชากลากเพื่อนเข้าไปภายในเต็นต์นอนที่กางทิ้งไว้
ซึ่งอยู่หลังศูนย์บริการกีฬาทางน้ำ
ตัวเองก็พยายามเข้าไปช่วยเพื่อนที่ถูกกระชากแต่ก็ถูกถีบไปหนึ่งที
ต่อจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ทำการข่มขืนเพื่อนในเต็นต์จนสำเร็จ
สุดท้ายก็ได้ให้เงินเพื่อนของเธอเพียงสี่สิบบาททิ้งท้าย
และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นชายที่ก่อเหตุไม่สวมถุงยางอนามัย
เสื้อผ้าเพื่อนหนูถอดเสื้อผ้าพี่เขา

เขาก็มือเพื่อนหนูเขาก็จับไว้ แล้วพี่เขาก็ให้ของพี่
แต่เรื่องนี้ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณนั้น

ปกติดึกๆจะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่น
มักจะมาจับกลุ่มมั่วสุมกันบริเวณนี้
และคนที่ก่อเหตุคงเป็นเด็กไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้
คงพูดหยอกล้อกันจนเลยเถิด
ถึงขั้นไปมีเพศสัมพันธ์ก็ได้ ส่วนเด็กผู้หญิงเองก็คงหนีพ่อแม่มาเที่ยว เพราะตีหนึ่งตีสองไม่มีเด็กที่ไหนมานั่งเล่นริมหาดกันแบบนี้ สอดคล้องกับความเห็นของเจ้าหน้าที่
ตำรวจโดยพันธ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
เปิดเผยว่าผู้เสียหายที่เป็นเยาวชนทั้งสี่คน
เป็นเด็กค่อนข้างเกเรชอบหนีเที่ยวในเวลากลางคืน
และก่อนหน้านี้ก็มีประวัติเที่ยวเตรตอนดึก
ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวให้ผู้ปกครองแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังกลับมาทำพฤติกรรมเดิมอีก
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุประมาณ สิบแปด ปี

ได้ติดตามพ่อมาเป็นพนักงานลูกจ้างเจสกีที่พัทยา
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วและอยู่ระหว่างหลบหนี
โดยมีประวัติเคยเสพยาเสพติดด้วย
ซึ่งล่าสุดได้ออกหมายจับเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี

เบื้องต้นได้แจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเรียบร้อยแล้ว
และยืนยันว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มได้เร็ววันนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน